ท่านผู้ชมครับวันนี้มีแรงงานไทยจากอิสราเอลเนี่ยเดินทางกลับมาเป็นกลุ่มที่สองนะครับ
วันนี้เนี่ยมาไทยเนี่ยห้าสิบเจ็ดคนนะครับแต่จะแบ่งแยกเป็นที่ลงทะเบียนกับทางกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับเนี่ยสิบเก้าคนนะฮะอีกสามสิบแปดคนก็เป็นแรงงานไทยที่อิสราเอลนั่นแหละ
แต่เขาซื้อตัวกลับมาเองซึ่งทางรัฐบาลไทยยืนยันว่าเดี๋ยวให้เบิกเงินได้นะครับมาเบิกเงินค่าตัวได้นะฮะ
คุณจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
วันนี้ก็ไป รับแรงงานไทยกลุ่มที่สองที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลนะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะฮะเปิดเผยว่าจากการประสานกับทางทูตไทยในอิสราเอลเนี่ยยืนยันว่า
คนไทยในอิสราเอลได้อพยพออกจากพื้นที่สีแดงทั้งหมดแล้วนะฮะอย่างปลอดภัย
วันนี้มีรายงานเดินทางกลับไทยเนี่ยเป็นกลุ่มสอง ห้าสิบเจ็ดคน
มีรายชื่อที่ไปขึ้นทะเบียนกับกรมการกงศุลเนี่ยสิบเก้าคนนะครับ
ส่วนแรงงานไทยที่เหลือคือกลุ่มที่ซื้อตัวเดินทางกลับมาเองนะครับ
แต่ยืนยันว่าจากนโยบายของทางรัฐบาลโดยนายกมนตรีนั้น
ทางรัฐบาลไทยจะคืนค่าตัวให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับกลุ่มที่ซื้อตัวกลับมาเองอย่างแน่นอน
คนไทยที่ได้รับบาดเจ็บนะครับขั้นตอนหลังจากนี้เมื่อมาถึงไทย
ก็จะมีการประเมินอาการนะฮะหากอาการไม่หนักมากก็จะให้กลับบ้านได้
ไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านหรือว่าโรงพยาบาลที่ภูมิลำเนา
แต่ถ้าเจ็บหนักนะฮะก็จะส่งต่อเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ส่วนเรื่องการเดินทางกลับของแรงงานไทยที่ยังเหลืออยู่ที่อิสราเอลนะครับ
คุณจักรพงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่าตอนนี้สายการบินของไทยนะฮะทั้งการบินไทยไทยแอร์เอเชียแล้วก็นกแอร์
ได้ข้อสรุปแล้วว่าจะส่งเครื่องบินไปอิสราเอลทุกวัน
ถึงแม้จะยังไม่เพียงพอต่อการพาคนไทยกลับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
โดยอาจหาช่องทางเสริมอย่างเช่นให้ไปต่อเครื่องที่ดูไบเป็นต้น
และตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับคาดว่าจะมีคนไทยกลับไทยได้เนี่ย
เกือบ สี่พัน คน ส่วนแรงงานไทยที่ยังอยู่ที่อิสราเอลกระทรวงการต่างประเทศ
ก็จะจัดให้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงฉุกเฉินของกระทรวงการต่างประเทศในอิสราเอล
ขณะที่แรงงานไทยที่เดินทางมาถึงนะฮะส่วนใหญ่บอกว่า
บางส่วนที่เขายังไม่อยากกลับเนี่ยเพราะว่าเขายังเป็นหนี้อยู่
ยอมเสี่ยงอยู่ต่อนะครับมีบางคนเล่านาทีที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกยิงถล่มว่า
มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะ อยู่อยู่ก็ขี่จักรยานยนต์หรือว่ามาทางรถยนต์เข้ามาบุกที่แคมป์แล้วกราดยิง
พอไปหลบในห้องก็ถูกตามเข้าไปเปิดไล่ทีละห้องเจอใครก็ลงมือยิงทิ้ง
ตอนนี้ได้กลับมาถึงบ้านเราแล้วมาเหยียบแผ่นดินไทยแล้วเขาก็อุ่นใจ
ขึ้นจากนี้ไปก็อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเรื่องค่าตัวที่
จ่ายไปในการเดินทางกลับบ้านเองด้วย เราได้คุยกับกลุ่ม
แรงงานไทยที่ซื้อตัวกลับมาเองนะฮะอย่างเช่นคุณธวัฒ
มูลทองนะครับ นี่เป็นชาวนครราชศรีมานะครับ ก็มาจากสาย
การบินอื่นที่ไม่ได้ประสานผ่านทางรัฐบาลไทยนะฮะ คุณธวัฒ
วันนี้ก็มาก็นี่บอกมีกระเป๋าเป้ใบเดียวที่ติดตัวมานะครับ
มีลูกสาว มารอรับอยู่ก็ภรรยาด้วยนะฮะนี่โผล่เข้ากอดกัน
นะครับ นี่ลูกสาวนะฮะ แล้วก็ภรรยานะครับ คุณธวัฒน์บอกว่าตัวเขาเนี่ย
เป็นแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลสัญญาจ้างห้าปีนะฮะแต่เพิ่ง
ทำงานไปได้สองปีกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็จองตัวเอาไว้ล่วง
หน้าอยู่แล้วเดิมตั้งใจจะมาพักร้อนหนึ่งเดือนแต่ก่อนจะกลับ
ก่อนจะเดินทางแค่ห้าวันก็เกิดสงครามขึ้นก่อนนี่หลังจากนี้ก็
ไม่มั่นใจว่าจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกหรือไม่นะฮะคุณธวัฒ
บอกโดยบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นคนงานเก็บผลไม้อยู่ทาง
พื้นที่ภาคกลางของอิสราเอล แม้จะได้รับผลกระทบไม่มากนะฮะแต่
ก็เสี่ยงนะมันเสี่ยงดวงกับการออกไปทำงานทุกวันโดยไม่มี
ใครรู้ว่าจะมีการยิงจรวดลงมาตกเมื่อไหร่จากประสบการณ์ที่
อยู่ในอิสราเอลนะฮะมาสองปีถือว่าสงครามครั้งนี้รุนแรงที่สุด
เท่าที่เคยเจอมา คุณธวัฒน์บอกว่าแต่ละวันจะมีรถทหารคอย
ขับรัฐระเวนดูแลความปลอดภัยนะฮะถ้ามีการยิงจรวดเข้ามา
เนี่ยเขาจะเปิดไซเรนให้หลบ จากนั้นทหารอิสราเอลก็จะยิง
สกัดถ้ายิงสกัดไม่ได้ทีนี้ก็แล้วแต่แล้วฮะว่าดวงใครดวง
มันแล้ว ว่าไอ้จรวดนั้นมันจะไปตกที่ไหนยังไงนะฮะ ส่วนจำนวน
ผู้เสียชีวิตในอิสราเอลณขณะนี้ คุณธวัฒน์บอกว่าเท่าที่ผม
รู้เนี่ยผมว่ามีมากกว่าในข่าวที่ระบุกันอยู่นะ ส่วนตัว
เองตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยากขอให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือคน
ไทยที่เหลือเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดเพราะแรงงานบางคน
เนี่ยถูกนายจ้างลอยแพร่ก็มี นะเนื่องจากเขาไปแบบผีน้อยอะไม่
ถูกต้องตามกฎหมายบางคนตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรติดตัว
สักอย่างแม้กระทั่งพาสปอร์ตก็ออกมาไม่ได้

ไซเรนเตือนก่อนนะพี่ อย่างนั้นจะมีโดรนยิงสกัดนะครับ ถ้าสกัดไม่

ถ้าสถานการณ์ไม่สงบจะยกเลิกสัญญาไหมครับพี่ ก็คงจะยกเลิกครับพี่เพราะว่าคนไทยคนไทยเนี่ยตายเยอะมากครับพี่
ตายเยอะกว่าในข่าว ใช่ครับผมใช่ครับฝากบอกรัฐบาลไทยนะครับ ให้ไปรับคนไทยกลับด้วยนะครับพี่ ว่าเขารอกลับเยอะเขาไม่มีตังค์กลับก็เยอะเพราะว่าเขาไม่ได้อะไรมาเลยก็มีเยอะครับพี่ ฝากบอกว่าอะไร
มีแรงงานไทยอีกสามคนนะฮะที่ตัดสินใจกลับมาจากอิสราเอลเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าพวกเขาทำการเกษตรกันฮะเนี่ยสามคนนี้นะครับ
ที่คุณแซคนัทวินไปคุยด้วย สามคนนี้ทำการเกษตรอยู่นะฮะ
เป็นแรงงานภาคการเกษตรที่เมืองนิติวูดนะฮะ
ตั้งแต่มีการยิงกันเนี่ยก็คือเมื่อหกตุลาคม
ทำให้ต้องคอยหลบตามหลุมหลบภัยแล้วก็ใต้ท้องรถ
แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังต้องถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงาน
ถ้าไม่ออกไปทำงานนายจ้างบอกจะไล่ออกจากแคมป์
ถ้าถูกไล่ออกจากแคมป์ก็คือไม่มีที่หลบภัย
ทำให้ตัดสินใจทิ้งค่าแรงเกือบห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะฮะ
ทุกอย่างแล้วหนีออกมาที่สนามบินในอิสราเอล
ยอมเป็นหนี้ซื้อตัวเครื่องบินกลับไทยคนละสองหมื่น
ก่อนจะนั่งรถแท็กซี่ไปสนามบินแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับมา นี่นะฮะ
ก็คือเราอยู่ไม่ได้คนที่อยู่ไม่ได้ก็คือซื้อตัวกลับมาครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ต่อเนี่ย
นายจ้างก็คือบังคับให้เราทำงาน ทีนี้ถ้าเราไม่ทำ
คือถ้าเราไม่ทำให้ให้เนี่ยเราจะไม่มีที่อยู่
เราไม่รู้ว่าเขาในจ้างจะไล่เราไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้ครับ
ถ้าเราไปศูนย์อพยพเราไม่รู้ว่าจะได้บินเมื่อไหร่
ประมาณเนี้ยครับ อันนี้อะไรจ้างอันนี้เราออกเดินกันเอง อันนี้คือเราหนีออกมาเลยครับ
นี่ออกมาออกมาจากที่พักเลย คนไทยโดนจับไปเยอะไหมครับพี่ เยอะครับ
เยอะเยอะครับแต่ที่ออกข่าวนี่คือส่งน้อยนะครับส่งมันโดนจับไปเยอะครับ
แล้วโดนฆ่าตายไปเยอะมากเลยครับแต่ออกข่าวแค่แค่นี้มันไม่ใช่ครับ
มันก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วพื้นที่สีแดงขนาดนั้นเนี่ย
มีแท็กซี่วิ่งไปสนามบินเหรอคือทางคนไทยกลุ่มนี้บอกว่า
ค่ะ อ่ามันก็จะทำให้ คนของเขาก็ยังคงพอที่จะทำมา
กินทำอาชีพได้นี่ครับสามแรงงานไทยบอกว่าที่คนไทยส่วนใหญ่หรือว่าบางส่วน
ตัดสินใจยังไม่กลับไทยเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องค่าจ้างที่อาจจะยังไม่ได้
หรือว่าหนี้สินที่ว่ากู้หนี้ยืมสินเพื่อจะเดินทางมาทำงานยังทำงานใช้หนี้ไม่หมด
แต่สำหรับเขาสามคนก็บอกขอเอาชีวิตรอดไว้ก่อนก็พอตอนนี้คนไทยในอิสราเอลหลายคนก็เดินทางมาอยู่ที่สนามบินก็มี
แม้จะไม่มีตัวกลับเหมือนกับอย่างน้อยเนี่ยมาอยู่ในจุดปลอดภัยก่อนก็ยังดี แล้วมาลุ้นกันเอาข้างหน้ากันอีกทีหนึ่ง ค่ะ
แรงงานไทยล็อตแรกนะคะ สิบห้า คนบวกกับอีก ยี่สิบหก คนที่ซื้อตั๋วกลับมาเองเนี่ยเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพแล้วทุกคนก็เดินทางกันต่อเลยเพื่อกลับภูมิ
ลำเนาบ้านเกิดใช่ไหมคะครอบครัวที่ตั้งหน้าตั้งตารออยู่ที่บ้านเนี่ยวินาทีที่ได้เจอหน้ากันโอ้โหบางคนร้องไห้เลยนะคะ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือนายนรงชัยลีละครจันทร์วัยสามสิบสี่ปีนะคะ
ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านที่ตำบลวัฒนาในอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร
หกโมงเช้านี้เองค่ะพอก้าวลงจากรถปุ๊บนี่
ไม่ต้องแทบจะเดินออกไปไหนเลยนะครอบครัววิ่งมาหาสวมกอดด้วยความคิดถึง
บางคนก็ร้องไห้เลยนะคะแล้วก็ทำพิธีบายสีสู่ขวัญ
ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นการรับขวัญนายนรงชัยค่ะ มีนายชยุทธวงศ์วณิช
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มายืนรอต้อนรับด้วยนะคะ นี่เป็นพิธีบายสีตามความเชื่อนะคะ
พอทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายนโรงชัยกับคุณพ่อคุณแม่
นั่งทานข้าวด้วยกันเป็นมื้อแรกเลยหลังจากกลับถึงไทยนะคะ
เมนูแรกที่ครอบครัวเตรียมไว้เนี่ยก็คือก้อยเนื้อกับข้าวเหนียว
เมนูสุดแซ่บของอีสานนี่โอ้โหหน้าตายิ้มแย้ม
ข้าวเหนียวกันแบบว่าเต็มอิ่มเลยล่ะ
นายนรงชัยบอกว่าดีใจมากที่กลับบ้านสักที
ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนำตัวเขากลับบ้าน

อีกหนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวของนายวิมารวงจำปาวัยสามสิบแปดปี
นี่ก็ยืนรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลยในพื้นที่ตำบลดงหม้อทองใต้
ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะหน่วยงานในจังหวัดก็มายืนรอต้อนรับด้วยเหมือนกัน
พอนายวิมันลงจากรถปุ๊บพ่อแม่ภรรยาลูกคือกรูกันเข้าไปกอดเลยค่ะ
เขาบอกนี่คือกอดแรกในรอบสองปี
จากนั้นคุณสมหมายนะคะคุณแม่สมหมายแม่ของนายวิมารเนี่ย
ก็เอาสวิงมาทำพิธีช้อนรับขวัญ
ต้อนรับการกลับบ้านตามความเชื่อแต่โบราณค่ะ
แล้วก็ทำพิธีผูกแขนรับขวัญให้กับนายวิมานด้วย
นายวิมารก็กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือ
เขาสามารถกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกยิงระหว่างที่นายจ้างพาตัวเขากับเพื่อนแรงงานอีกเก้าคนไปที่ที่พัก
ตอนนั้นเนี่ยแขนซ้ายถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้เขาบอกเขายังภาวะอยู่เลยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่พอได้กลับถึงบ้านแล้วเขาก็รู้สึกอุ่นใจ เดี๋ยวต้องไปหาหมอเพื่อดูแผลอีกรอบนึงก่อนละค่ะ ขอบคุณ ทุกคนที่ห่วงใยครับ ผมครับ เป็นไงบ้างคะได้เจอหน้าครอบครัววันนี้ ก็ดีใจครับกลับบ้าน
และนายวิมารก็ได้กินข้าวมื้อแรกกับครอบครัวเหมือนกัน
เมนูของบ้านนี้ค่ะลองดูซิดูก็น่าจะรู้เลยใช่ไหมว่าคืออะไร
แต่บ้านนี้ทำกับข้าวชุดใหญ่นะคะ
มีขนมจีนน้ำยาลาบหมูส้มตำปลานินทอด
แซ่บเครื่องในหมูแล้วก็ข้าวต้มหมูสับ

น่ากินมากเลยนี่ต้มแซ่บเครื่องในหมูแน่นอนเลยหม้อเนี่ยมีขนมจีนด้วย
คุณชยุทธ์วงวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครบอกว่า
แรงงานชาวสกลนครทั้งสองคนเนี่ยก็เดินทางมาถึงภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการประสานงานติดตามสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลด้วย
เพราะมันจะต้องมีประเด็นเรื่องที่ว่าเอาสัญญาใหม่ครบจะต้องยังไงแบบไหนเงินชดชงชดเชยเงินเดือนต่างๆอันนี้เดี๋ยวต้องคุยกัน
อันนี้ก็เป็นชุดที่มาถึงเมื่อวานใช่ไหมใช่เขาก็จะเดินทางกลับบ้านกันต่างจังหวัดก็ไปถึงตอนเช้าก็มีกลางดึกก็มีใช่ค่ะนะฮะ
กลางดึกที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดน่านนะครับหนึ่งในแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลเมื่อวานนี้นะครับ
ถึงบ้านที่จังหวัดน่านเรียบร้อยคุณสมบูรณ์แซ่ว่าง อ่าไปถึงก็เจอคุณแม่ ค่ะ
ก้มกราบเท้าแม่ทันทีนะฮะแม่นี่ดีใจมากนะครับแล้วก็แม่เมนูก็เตรียมไว้ให้เลยของโปรดลูกชาย ต้มข่าไก่ คือ
อ่า
ป้าป้าจะตอนรอเลย รอจะเข้าหมอหนูเต้ ป้าจะป้าของหนู.